ทีนี้พอหลังจากนี้ก้าวไกลแถลงมาว่าจะส่งไม้ต่อแล้ว
หรือหลังจากนี้เพื่อไทยจะเดินเกมต่อไปยังไง

เพราะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์สุภาพก็นั่งฟังไปพร้อมๆกันกับพวกเราละค่ะ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและคุณขวัญครับ

การเมืองช่วงนี้หมุนวนเปลี่ยนเร็ว
เช้ากับเย็นไปกันคนละเรื่อง
ค่ำกับเช้าตื่นขึ้นมาไปกันคนละเรื่อง
จริงอยู่ครับถึงแม้ว่าจะมีการแถลงชัดเจน
ว่า ก้าวไกล
ถึงจุดที่จะต้องส่งไม้ต่อให้เพื่อไทย

แต่ว่าอย่ามองข้าม
ข่าวที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ข่าวจากเมื่อวาน
ที่ว่าก้าวไกลลั่นกลางสภา ส่งพิธาสู้ต่อ
ย้ำชัดสถานการณ์ยังครบถ้วนสถานะยังครบถ้วน
คนก็งงสิครับเพราะคนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า
ยัตติ โหวตพิธารอบสองถูกตีตกไปแล้ว
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เสียงส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยแล้ว
แล้วหัวข่าวนี้มายังไง มีช่องให้มุด ได้ตรงไหนอีก
ช่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ช่องมันอยู่ตรงที่ว่า
ข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ด ให้อำนาจประธานรัฐสภาพิจารณาได้
ขีดเส้นใต้ว่าเมื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง
เมื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง เมื่อวานนี้คุณณัฐวุฒิบัวประทุม
สสก้าวไกล เขาอภิปรายในสภาแล้วออกมาให้สัมภาษณ์ข้างนอกว่า
เขายังเดินไม่สุดทางนะ ประธานสามารถเสนอชื่อคุณพิธาได้อีกนะ
เพราะสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตามข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดช่วงท้าย
นี่เขายังหวังอยู่นะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ
ถ้ามาฟังคุณปิยบุตรแสงกนกกุล ให้สัมภาษณ์ เรื่องว่าเป็นอำนาจของประธานเนี่ย

หวังว่าในการประชุมสัปดาห์หน้าประธานรัฐสภาจะกล้าหาญ
ใช้อำนาจของตนเองนำข้อยกเว้นที่บรรยัติ
ในตอนท้ายของข้อสิบเอ็ดมาใช้
เพื่อวินิจฉัยว่ามีกรณีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป
ทำให้ประธานรัฐสภาสามารถเสนอญัตติที่มีหลักการอย่างเดียวกัน
เข้ามาใหม่ได้ในสมัยประชุมเดียวกัน
ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรบอกไม่ใช่เพื่อนายพิธา
แต่เพื่อป้องกันไม่ให้สวกับสสร้อยสิบแปดคน
เอาข้อสี่สิบเอ็ดมากดดันให้แปดพรรคแตกกัน
แต่ถ้ามีก้าวไกลร่วมรัฐบาลร่วมในแปดพรรคก็จะไม่โหวตให้
แล้วพวกเขาก็จะรวมหัวโหวตคว่ำไปเรื่อย
จนกระทั่งบีบให้แปดพรรค แตก
แล้วพักเก้าไกลก็ต้องถูกเตะไปเป็นฝ่ายค้าน
ชะตากรรมของแปดพรรครัฐบาลในฝันประชาชนร่วม ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
อยู่ในมือของประธานรัฐสภานี่

ถามว่าที่ว่านี้เป็นไปได้ไหม
ผมตอบได้เลยว่าเป็นไปได้ครับ
เป็นอำนาจของประธานรัฐสภา
แต่ว่าประธานรัฐสภาจะกล้าไหมล่ะครับ
เพราะถ้าประธานรัฐสภาวินิจฉัยอย่างนี้
ก็จะมีเสียงค้านขลมออกมาจากฝ่ายสวและแปดพรรครัฐบาลเดิม
บอกท่านประธาน ลงมติตีตกไปแล้วท่านจะยกขึ้นมาทำไม
อ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องถกเถียงกัน
ฝ่ายสามร้อยกว่าบอกว่าได้

แล้วในสภาเวลาเขาเถียงกันเนี่ยเขาตัดสินกันยังไงครับ

โหวตกันสวกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนพรรครัฐบาลเดิมก็ชนะอยู่ดี
ฉะนั้นโอกาสที่ประธานจะหยิบขึ้นมาเนี่ยได้
เพื่อให้โหวตคุณพิทาอีกทีเนี่ย
แต่ว่าพอสุดท้ายขึ้นมาก็สู้ไม่ได้
ประธานวันนอต้านไม่ไหวหรอกครับเกมอย่างนี้
ฉะนั้น วันนี้จึงมีข่าวว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าสุดซอยแล้ว
พรรคก้าวไกลก็ต้องส่งไม้ต่อให้เพื่อไทย
ถ้าส่งไม้ต่อกันเพื่อไทย ได้เร็วขึ้น
ก็แปลว่าเพื่อไทยยังได้ใช้เวลา สี่ห้า วัน
ธาขอความร่วมมือจากสวไปหาเสียงกับสวว่าอย่างนั้นเถอะ เขาก็มีความหวัง ฉะนั้นเส้นทางของการจัดตั้งรัฐบาลก็อยู่ในมือของเพื่อไทย แน่นอน เพื่อไทยก็ต้องตอบตามหลักการว่า เดี๋ยวขอประชุมกันก่อน ว่าจะส่งใครแต่อันนี้มันแง่แง่อยู่แล้ว ก็เป็นคุณเศรษฐา
ปัญหาคือ คุณเศรษฐาจะผ่านไหม นี่ข้อที่หนึ่งนะ
ไม่ผ่านแล้วจะทำยังไงข้อที่สอง
ข้อที่สาม พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเดินไปถึงจุดไหน
ที่จะต้องปล่อยมือกัน เพราะสิ่งที่คุณ ปิยบุตรโพสต์ออกมา
คนก็รู้ ว่าถึงจุดหนึ่ง สถานการณ์มันจะบีบ
ให้เพื่อไทยกับก้าวไกลต้องปล่อยมือกัน ต้องปล่อยมือกัน
ความหวังที่ว่าเปลี่ยนหัว เอาเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายก
แล้วพักเก้าไกลอยู่ร่วมรัฐบาลต่อ เพื่อประนีประนอมกันว่า
คนที่เลือกเพื่อไทยคนที่เลือกก้าวไกล เขาจะได้มีความหวัง
ว่านี่เป็นรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนะ คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกไม่เป็นไร
แต่ว่ายังเป็นรองนายกได้เป็นรัฐมนตรีได้
พรรคก้าวไกลยังอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลได้เขาก็มีความหวัง
แต่ว่าถ้าสถานการณ์มันถูกบีบไปจนถึงว่า ถ้ามีก้าวไกลแล้วไม่เลือก
ถ้ามีก้าวไกลแล้วไม่โหวตให้ ถ้าสถานการณ์มันบีบไปจนกระทั่งว่า
ต้องปล่อยมือกัน อ้าวตรงนี้จะเป็นยังไง
ฉะนั้น วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะ สสกลุ่มอีสาน เขาก็ออกมาบอกแล้ว
ว่าต้องเร่ง ต้องเร่งในการตัดสินใจ
เร่งให้เพื่อไทยต้องตัดก้าวไกลทิ้ง
คนก็เป็นห่วงว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วอนาคตของเพื่อไทย
ไม่เป็นไปตามข้อตกลงแบบนี้เลือกตั้งคราวหน้าก็เหนื่อย
แต่สอสออีสานเขาบอกไม่เป็นไร ถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย
รีบสร้างผลงาน ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้น
เดี๋ยวคนก็ลืมเรื่องนั้น ไม่ต้องห่วง
แต่ว่าอยากให้ฟังคำเตือน คำเตือนของใครมั่งล่ะครับ
คุณสิทธาธิวารีครับ คุณสิทธาโพสต์บอกว่า
ทุกวันนี้เหมือนสร้างละครหาความชอบธรรม ให้ประชาชนเห็นว่า ไม่ไหวแล้ว
ทั้งที่จริง ละหวังขว้างงูให้พ้นคอ ประชาชนเขาอยากให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกัน
ฉะนั้นเสียงสะท้อนจากผู้พันปุ่น นาวากาตรีสิทธาธิวารี
ผมว่าก็ยังตรงใจ อยากที่อยากคนอยากเห็นอยู่ จับมือกันไว้ไว้แล้วไปด้วยกัน
แต่ว่าสถานการณ์ มันจะบีบรัดอย่างที่ว่า ในที่สุดแล้ว
ความเป็นไปได้ทางการเมืองมันก็อยู่ในจุดพลิกผัน
ความเป็นไปที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน
เป็นความเป็นไปที่ไม่มีประเทศไหนในโลกเขาเป็นอย่างนี้
ความเป็นไปที่ประชาชนเลือกสอสอเลือกพรรคการเมืองเข้ามา
แต่ว่าคนที่กำหนดเกม ชี้ซ้ายชี้ขวาให้การเมืองต้องเดินเนี่ย
กลับมาเป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
การเลือกนายก การตั้งรัฐบาลอยู่ในกำมือสว
ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ช่วงนี้ใครไปดูข่าวต่างประเทศดูบทวิเคราะห์ต่างประเทศสิครับ
เห็นแล้ว อายครับ เพราะเขารายงานและวิเคราะห์ในเชิงตั้งคำถาม
แล้วเขาไม่เข้าใจว่า ระบบการเลือกผู้นำของไทยทำไมเป็นอย่างนี้
เขาไม่เข้าใจ เขาถามว่าทำไมมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้
ทำไมคนไทยยอมให้มีเรื่องแบบนี้เกิดมาได้
ปิดท้ายครับ ปีนี้เป็นปีครบรอบห้าสิบปีของสิบสี่ตุลา
ท่านนึกดูไหมครับ ว่าห้าสิบปีก่อนคนหนุ่มคนสาว
ลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิทธิเสรีภาพ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับระบอบประชาธิปไตย
อยากเห็นระบอบประชาธิปไตยล้มหายตายจากกันเยอะ

เอ้า มันไม่มีบทเรียนอะไรเลยเหรอครับ
กงกล้อมันหมุนกลับไปวนเดินทางเดิมเหรอครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า
เรื่องแบบนี้ ต้องตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นี่คือ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณแข็งคุณน้ำขวัญครับ ครับ